คุณผู้ชมเรื่องนี้พาไปดูหน่อยฮะที่ร้านขายโทรศัพท์
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอพูดไม่ได้แต่เธออยากจะซื้อโทรศัพท์นะ อ้อ
ปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะสื่อสารยังไงอะแล้วจะขายให้ได้หรือเปล่า

เจ้าของร้านบอกงงไปหมดเลยคือก็แปลไม่ถูก
ก็ไม่เคยสื่อสารด้วยภาษามือมาก่อน
ฝั่งพี่ผู้หญิงคนนี้ครับคือเธอพูดไม่ได้

ถ้าพูดภาษาชาวบ้านสั้นเข้าใจง่ายคือก็เธอเป็นใบ้
ในขณะที่เจ้าของ ร้านเองพี่ ผู้ชายเนี่ยโอเคโอเคโอเคโอเค
ก็ไม่เข้าใจว่าพี่เขาต้องการอะไรทำท่า
แล้วมีบางจังหวะคือเอามือแบบแจกออกไปแบบนี้
แจกไพ่เหรอหรือยังไงเขาก็เลยทักนะครับ

สรุปว่าคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย

เขียนแล้วก็ยังไม่เก็ตยังไม่เข้าใจครับ
สุดท้ายวันนั้นพี่ผู้หญิงคนนี้

คนขายก็งงคนจะซื้อก็พูดไม่ได้

อยากจะมาซื้อโทรศัพท์มือถือเอาแบบโปรโมชั่น

นั่นเลยเหตุผลครับทำให้พี่เขา

คลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับปรากฏว่า

พี่เขานิสัยดีมากขยันทำมาหากิน

พอร้านรู้แบบนี้ปั๊บรีบตามตัวครับ

นี่รอบที่สองแล้วนะ ตามหาจนเจอ ค่ะ

เป็นน้ำตาของความดีใจครับ

เห็นแล้วก็อิ่มเอมใจไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม

ของเราไปคุยกับเจ้าของร้านโทรศัพท์ครับ
เขาก็จะถ่ายคลิปเอาไว้อยู่แล้วเอามาลงในโซเชียล
บางครั้งเป็นข้อมูลความรู้ครับคำแนะนำต่างที่ร้านเขาพูด
แล้วก็เปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ผู้หญิงคนเมื่อกี้
ลูกค้าคนสำคัญที่จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ลองฟังครับ
ก็เลยน้องปาก็เลยมาบอกพี่คัทคนนี้น่าสงสาร
มากแม่เพิ่งเสียแล้วเขาก็อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่
เขายากจน ผมก็เลยบอกว่าป้าขอที่อยู่ขอเบอร์โทรให้
เขามาหาที่ร้านพอมาที่ร้านปุ๊บผมก็เลยบอกว่า
พี่ไม่ต้องผ่อนพี่เอาไปใช้ตัวนี้ไปใช้ก่อนผมก็ให้ไปมัน
มูลค่าประมาณก็ไม่เยอะครับประมาณ สองพัน กว่าบาทก็เลยให้
แกไปแกก็ร้องไห้ร้องห่ม ขอบ

นอกจากนี้ครับทีมข่าวของเราตามต่อ

นั่นก็คือ ค่ะ อา พี่ผู้หญิงที่มาซื้อโทรศัพท์ ที่ พี่เขาพูดไม่ได้เนี่ยแหละฮะด้วยความ ที่บกพร่องทางการสื่อสารนะเป็นใบ้อะนะครับไปที่บ้านของพี่ชนิกาครับอายุสี่สิบสองแล้ว
ค่ะ เธอพิการหูไม่ได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้ อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร ตัวเมืองกำแพงเพชรเลยครับ บ้านดงมะนาว
เธออยู่บ้านหลังนี้กับหลานเนี่ยฮะหลานผู้ชายอายุ สิบแปด ทั้งบ้านมีอยู่กันสองคน คือก่อนหน้านี้อยู่กับแม่ด้วย แต่ว่าแม่ของพี่เขาเพิ่งจะเสียไปเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
พี่ชนิกาก็หยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าเอามาโชว์ให้ดูเทียบเลยโอ้ยังยิ้มด้วยดูสิฮะรอยยิ้มแห่งความดีใจ
เครื่องเก่าเนี่ยหน้าจอมันแตกแบตเตอรี่บวมใช้งานไม่ได้ หลานเล่าให้ฟังดูสิครับสภาพเห็นไหมฮะคุณผู้ชมคุณมิ้นอุ้ยร่วงแล้ว คือน้าผมเนี่ยเขาเป็นใบ้พิการตั้งแต่เกิด ค่ะ
ทุกวันนี้นะผมมีอาชีพรับจ้าง ทั่วไปซักผ้ารีดผ้า รับจ้างถอนผมงอกก็ทำอะคือทำ ทุกงานที่สุจริตหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงหลานหน่อย นิดหน่อยอืม อืม
โทรศัพท์เครื่องเดียว เครื่องนี้เมื่อก่อนชอบดูโซเชียลมาก แล้วมันใช้มานานหล่นหน้าจอแตก แบตก็บวมดูสิครับ โอ้โห ประกอบใหม่เข้าไปก็จะอันตรายได้
ทำยังไงดีอยากได้เครื่องใหม่เลยจะไปซื้อที่ร้านแบบขอโปรผ่อน สิบ เดือน แต่พอร้านไม่มีตอนแรกก็ใจแป้วนะ คิดว่าจะไม่ได้
สุดท้ายพอเหตุการณ์มันพลิกผันว่าได้ฟรีมาหนึ่งเครื่องเจ้าของร้านใจดีเนี่ยเดี๋ยวลองฟังหน่อยก็แล้วกันว่าดีใจขนาดไหนนะครับ
ดีใจไหมได้โทรศัพท์อะ ดีใจไหม ดีใช่ไหม ขอบคุณคนให้หน่อย ขอบคุณคนให้หน่อย อ่า ขอบคุณคนให้หน่อย
เป็นเสียงที่ได้ยินและสัมผัสได้จากใจฮะด้วยรอยยิ้มของพี่เขาเนี่ยแหละครับ
หลานชายบอกกับเรานะครับว่าวันนี้น้าเนี่ยไปอบรมอาชีพสร้างรายได้กับสมาคมคนหูหนวกจังหวัดกำแพงเพชร
ไปในตัวเมืองเลยนะเพื่อจะเอามาเป็นความรู้ในการต่อยอดตัวเอง
แล้วก็ในการทำมาหากินต่อไปชื่นชมจริงๆนะฮะเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ